วันนี้นะครับเป็น
วันที่สิบสี่ ล้าทุกคนก็ล้า
กันมากแล้วนะครับเอ่อ

น้องอยู่เดินเข้าออก

พี่น้องเขาอยู่แล้ว

เติมก็คือเรา
กำลังคำนวณ

กัดบนผิวดินจริงๆว่าอยู่ตรงไหน แล้วเรากรุ
ระดมสรรพกำลังที่เดินป่าอยู่ทั่วทั้งหมดนะที่ผมบอกตลอดว่า
มี ยี่สิบสามสิบ ทีมนะครับ วันนี้เราจะไปเดิน
นั้นแทบจะทุกตารางนิ้วที่จะดู
ว่ามีช่องโปร่งมีอะไรที่พอจะ ปรับแผนแล้วลงหรือสำรวจได้หรือไม่ วันนี้โฟกัสทั้งหมดอยู่ที่ตัวเด็ก กับอยู่ที่ทีมที่จะไปนำเขาออกมา

แล้วก็หมูป่าทุกคนยังอยู่
และมีสภาพดีกว่าที่เราคาดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก

อันนี้ขั้นแรกเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ

อาจจะกินเวลาพอสมควรทีเดียว
ไม่ได้อย่างใจเราอยากจะให้ออกมาทันทีเนี่ยนะคะ
ก็คือการพาหมูป่าออกจากถ้ำ

ลักษณะของการให้ลำดับงานของผู้ว่าก็จะชัดเจน
คือว่าทางหลักที่ให้น้ำหนักที่สุด
คือเข้าจากปากถ้ำเข้าไป
แล้วพาหมูป่าออกมาหน้าถ้ำ
อุปสรรคคือน้ำฝนน้ำในถ้ำระดับน้ำ
ในขณะที่ถ้าถัดมาเราก็จะเห็นว่าข่าวเนี่ย

ว่าจริงแล้วไม่ได้ให้ถอนกำลังในเรื่องใดเลย

ฝั่งตรงหลังคาถ้ำทางฝั่ง ดอยผาหมี
หรือหลังคาถ้ำทางฝั่งมาทางหาดพัทยา
หรือการเบี่ยงน้ำการหาโพรงเข้าไป
ดูจากท้ายถ้ำหรือแม้กระทั่งการสูบน้ำออก
คือยังไม่ได้ลดทอนวิธีการใดทิ้งนะคะ

ทีมที่เก็บรังนกจะกลับบ้านแล้ว

ก็บอกว่ายังคงดำเนินต่อไป
โดยเฉพาะการหาโพรงหาปล่องธรรมชาติลงไปให้ถึงเขา
ในส่วนของการประเมินนะวันนี้นะคะ
สิ่งที่ เราทั้งลุ้นด้วยแล้วก็กังวลด้วย
ก็คือว่าการตัดสินใจจะใช้ทางหลัก
คือเข้าจากปากถ้ำนั้นมันค่อนข้างยากนะคะ

พี่ใหญ่เป็นคนที่ไปที่หน้างานตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาหลังจากวันที่เจอหมูป่าแล้วนะคะ
แล้วก็ช่วงถัดไปของรายการ
จะมีครูสอนดำน้ำเด็ก
แล้วก็มีเด็กอายุสิบขวบ

ตัวเล็กที่สุดอายุน้อยที่สุดของหมูป่าประมาณนี้

เดี๋ยวลองเทียบเคียงกันว่าวิธีการเรียนดำน้ำ
ถ้ามันต้องใช้เวลาสั้นมันเป็นไปได้ไหมลูกนะคะ
ถ้าไปเจอลักษณะน้ำขุ่นแบบนี้นะคะ

จะมีอะไรบ้างที่เด็กรุ่นนี้จะกังวล
ถ้าต้องเดินทางไกลจากในออกมาปากถ้ำ

ก็คือคุณเฉลิมพลหงยนต์สวัสดีค่ะ

พี่ใหญ่หน้าใสกิ๊กเลยได้นอนแล้ว

ได้นอนแล้วเพราะทุกคนตั้งแต่ที่ไปคือโซมกันทุกคน

จริงต้องเรียนเวลาจะถามใครโทรศัพท์จากทางพื้นที่

คือการที่ต้องแบกสัมภาระเข้าไปตรงนั้นโอ้โห

คือเราจะรู้สึกว่ามันจะไปหนักตรงที่เราเรียกกันว่าโถงสาม

แล้วก็จะไปยากเนี่ยก็ตรงสามแยก

คือจากสามแยกเข้าไปถึงหมูป่า

และแน่นอนว่าขาออกก็เป็นแบบนั้น

ถ้า ถ้าทางหลักคือการออกปากถ้ำ

ทั้งที่ไปเห็นสภาพพื้นที่มา

อีกอย่างหนึ่งเด็กตอนนี้ก็สุขภาพก็ยังไม่แข็งแรง

การดำน้ำออกมาประมาณสักห้าหกชั่วโมงเนี่ย

ทำให้เด็กกดดันเด็ก
ถ้าเกิดอาการแพนิคขึ้นมาผมว่าอันตราย

ดิฉันเห็นคำภาษาอังกฤษคำนี้มีแต่คนพูดถึง
ว่าต้องระวังเรื่องของการตื่นกลัวของเด็ก ใช่ครับก็

ตอนนี้เด็กก็ยังไม่กล้าลงน้ำ ที่ไหนฮะยังไงคะ ที่นั่นนะครับณเวลานี้เด็กก็ยังไม่กล้าลงน้ำ ใช่ครับ อ๋อเหรอ คือหมายถึงว่าเขาเล่ากัน
ที่นั่นเหรอ มันจะติดต่อได้ออกมาได้ประมาณสักสิบเอ็ดชั่วโมงนะติดต่อกันออกมาเนี่ย

คือที่ไม่กล้าลงคือหมายถึงว่าลงไปฝึก
หรือว่าไม่กล้าลงเพราะสุขภาพไม่ไหวมันหนาวยังไงมันอะไรคะ?
คือเด็กน่าจะยังหวาดกลัวอยู่นะครับ
ไม่พร้อมที่จะลงไปมุดยาวๆไม่ได้หรอกครับ อ่า

เอางี้นะคะถ้าสมมุติเราดูกายภาพถ้ำก่อน
จุดที่โหดที่สุดคือพี่ใหญ่เข้าจากปากถ้ำ
แล้วปฏิบัติการร่วมกันกับซิลเรียนสรุปถูกไหม?

ปฏิบัติการร่วมกันแบบสนับสนุนซิลเนี่ยนะคะทีมซิลเนี่ย
พี่ใหญ่เข้าไปลึกถึงที่สุดเนี่ยตรงไหนคะ?

เอาเฉพาะตรงโถงสามเนี่ยก็ยากแล้วถูกไหม

ถัดจากโถงสามไปต้องซิลเท่านั้นถูกไหมคะถึงจะเข้าได้
ก็ขออนุญาตให้เราเข้าแค่นั้น

ผู้สนับสนุนอื่นคือจะไปสุดแค่นั้น

โถงสามก่อนโถงสามระยะทาง
ประมาณกิโลกว่าสองกิโลได้

เฉพาะโถงสามก่อนนะคะโถงสามยากตรงไหน

คือการที่เราเข้าไปโดยมีชุดดำน้ำเข้าไปชุดหนึ่ง

ซึ่งเราต้องหมอบต้องคานต้องปีนต้องตาย

โถงสามเกือบเกือบสองกิโลเมตรที่ว่าเดี๋ยวนะคะ

เขาไม่ได้ไปเหมือนกับแบบก่อนหน้านี้ทีมที่แบบเข้าไปตั้งแต่แรก
เขาไม่ได้ไปวางเอาไว้เป็นจุดเพื่อเปลี่ยนถังหรอก
ถังเพิ่งจะได้มาไม่นานเนอะเพิ่งจะได้มาไม่นาน

อ๋อ ไม่พอที่จะร้อย

คือตอนที่พี่ใหญ่เข้าไปมันต้องช่วยกันแบกเข้าไป

แต่ว่าตอนนี้เขาสามารถที่จะจัดระบบที่จะเอาไปวางไว้แต่ละจุดแต่ละจุดได้แล้ว

ทีนี้ตรงนั้นเนี่ยจุดที่ยากที่สุดเฉพาะช่วงประมาณเกือบสองกิโลเมตรตรงนั้นคือ
คือการดำน้ำยาวหรือคือการมุดลึกหรือคือน้ำเชี่ยวน้ำขุ่นน้ำเย็นอะไรอะไร
คือเหมือนว่าเราต้องมุดลงข้างล่างช่องเล็กอะครับมุดลงไปปุ๊บ
เพื่อจะหลบไอ้ก้อนหินที่มันโผล่ออกมาเป็นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ
โดยที่เราต้องเอาอุปกรณ์ไปด้วย
ตรงนั้น เวลามุดแล้วติดติดถังถังอากาศไหมคะ
เราถอดชุด แล้วเราลากไป
เราคาบเมาส์ไว้ แล้วเราลากไป

ตรงนั้นไม่ยาวครับตรงนั้นไม่กี่เมตร

สำหรับที่เราทำเคยทำไม่ยาก

เป็น นาทีหรือระยะทาง
พอเจอที่มุดนะครับเราก็ถอดชุดใช่ไหมครับ

เรื่อยไปเรื่อย แล้วตอนพี่ถอดชุดถังอากาศพี่อยู่ไหนคะ?

ถ้าเราถ้าเราสะพายที่หลังก็ติดติดช่องนั้น

ก็จะมีสายอากาศที่เป็นเมาส์ครับ
ที่เราคาบได้ที่อยู่ที่ชุดนะครับ ซึ่งมันต้องเชื่อมกับถังไหม
ใช่เหรอคะ ใช่ครับ คือพี่ยัง

เพื่อที่จะลากถังปากยังต้องคาบไว้ใช่ครับ
เขาใช้คำว่าคาบป่ะคะขอโทษ ค่ะอ่า พี่โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วมันยาวไหม คาบครับ ก็ประมาณสัก สามสี่เมตรนะครับ สามสี่เมตรนี่ยาวไหม
สำหรับคนที่ต้องดำในสภาพแบบนั้น

ที่บอกนี่คือความยากของคนที่

พี่ใช้คำนี้ว่ายากไหมที่บรรยายจุดที่พี่ต้องไป จุดนี้
จุดนี้ถ้าสำหรับเราไม่ยาก

แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วตรงไหนอีกที่ยาก

การยากก็คือที่เราจะเอาสัมภาระคือขวดอีกลูกหนึ่งขวดอากาศอีกลูกหนึ่งเข้าไป
อันนี้คือยากสำหรับภารกิจของพี่ใหญ่ใช่ไหมคะ

ลักษณะน้ำตรงโถงสามเป็นยังไงคะขุ่นไหม

ตอนที่เราเข้าไปเริ่มใสแล้วแต่กระแสน้ำยังแรงอยู่

ก็เวลาเราใส่แมสนะครับน้ำก็ดันเรากลับมากลับมา
เราก็ต้องทวนน้ำออกไปทวนออกไปให้ได้ครับ
แล้วตอนที่มุดลงไปสามสี่เมตรที่ว่านี้เนี่ย ครับ

น้ำก็ยังดันอยู่ น้ำก็ไหลออกมาอยู่

ดิฉันเห็นในคลิปแล้วก็ถามคนที่อยู่ในพื้นที่มา
เพราะว่าสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหมอหรือหน่วยซิล
หรือว่าใดก็แล้วแต่คือมือเท้าซีด
คือเวลาเข้าไปนี่ถุงมือไม่ได้ใส่
บางคนก็ใส่แต่ว่าเราไม่ถนัดในการใส่ถุงมือ
แล้วเห็นเท้าเนี่ยซี่กันคือไม่ได้ใส่ไอ้ที่แบบเขา
แบบดำน้ำมันจะเป็นติงกบเหรอคะ
จริง ๆ แล้วถ้าเราใส่ฟินเนี่ยเราเคลื่อนตัวยากเนอะ
เพราะว่าไอ้คนที่ตามหลังมาก็โดนฟินตีหน้า

แล้วฟิล์มมันจะมีผลต่อการทำให้น้ำขุ่นด้วยไหมคะ?

เอางี้ถ้าสมมุติเอาที่จริงเลยเนี่ย
ถ้าสมมุติจะมีการว่ายน้ำไม่ใช่
ดำน้ำตรงนั้นเนี่ยคือถุงมืออาจจะใส่ได้
แต่ตัวฟินเนี่ยตัวที่ใส่เท้าเนี่ยไม่ได้

พี่ใหญ่ลองลองจินตนาการเอาโถงสามที่พี่เข้าไปเนี่ยนะคะ แทนที่พี่จะ
แทนที่พี่จะแบกถังอากาศอีกถังหนึ่ง

แต่พี่ต้องประกบคนอีกคนนึง

เช่นสมมุติว่าเรามีวิธีการคือจะต้องให้มีการประกบน้องออกมา

ฟูเฟสที่เราครอบไว้สายจะต้องต่อยาวอีกหน่อยครับ
เพราะว่าแท้งที่เราใช้แท้งใช่ไหมครับ
แท้งเดียว ซึ่งเราต้องค้างเมาส์ไว้
ส่วนน้องจะใช้ฟูเฟสโดยใช้อากาศถังเดียวกัน
เพราะฉะนั้นสายจะต้องต้องยาวหน่อย
แล้วจะต้องมีคน cover ข้างหน้าข้างหลัง

สมมุติมีหมูป่าคนหนึ่ง
ต้องมีพี่ใหญ่คนนึงและมีอีกคนนึง

ฟูเฟสที่ว่าที่เห็นเขาลองกันในทีวงทีวี
คำว่าฟูมันฟูแค่เฟสถูกไหม

แต่ทีนี้เรียนถามจากอีกท่านหนึ่งนะคะ
ครูเป้ก็อยู่ในทีมนารินทร

คนไม่เคยดำน้ำเลยมันใช้ยากไหม

ก็ถ้าคนไม่เคยครอบหน้ากากก็

เพราะว่าลมเวลาหายใจทางจมูกลมก็จะออก

แทนที่อย่างนักดำน้ำปกติเขาหายใจทางปากใช่ไหมคะพี่

ไม่ต้องกังวลหายใจปกติทางจมูกใช่ไหมคะ

ความยากของมันก็คือคนที่ไม่เคยใส่จะรู้สึกอึดอัด

อึดอัดนะครับลองลองเทียบหน้าดูนะครับ

เอาเหรอ

อึดอัดเพราะว่ามันถูกบีบหน้าไว้
อึดอัดเพราะว่าน้ำหนักมันด้วย แล้วก็บีบหน้าเราด้วย

ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะพี่ถ้ามันใส่เข้าไปแล้วแล้วมันพอดีหน้า
พอดีกับไซส์เด็กเจ้าหมูป่าเนี่ยนะ
มันมีโอกาสที่ตรงนี้มันจะเกิดช่องว่างน้ำเข้าได้ไหม
น้ำเข้ามันก็จะมีวาวออกข้างหน้านะครับข้างล่าง
แล้วสมมุติพอน้ำเข้าคนที่ใส่ฟูเฟสต้องทำยังไงให้น้ำออกคะ
เอาเราหายใจออกแรงแรงที่เราหายใจออกก็จะดันออกอยู่แล้วครับ
มากที่สุดในฟูเฟสถ้าน้ำจะเข้ามันจะขึ้นมาให้เราเห็นไหมเนี่ย
ส่วนมากมันไม่ค่อยเข้าหรอกเข้านิดๆแค่นั้นแหละครับ
แล้วมันก็จะออกแค่นั้นเพราะว่ามันแนบหน้าเราอยู่แล้ว
ฟูเฟสเนี่ยส่วนใหญ่ใช้สำหรับการดำน้ำยาวแค่ไหนคะ
จริงแล้วตัวนี้เป็นใช้ดำน้ำแบบแบบทำงานนะครับ

ใช้ใช้นานใช้สำหรับการใช้นานอยู่แล้ว

ชั่วโมงอยู่ที่อากาศเราพอหรือเปล่า อะสี่ การเปลี่ยน
การเปลี่ยนแท้งที่หมดแล้วที่เราร้อยไว้เนี่ย
Regulator ธรรมดาไม่สามารถที่จะไปใส่เปลี่ยน full face ได้
มันจะต้องมีสายที่สำหรับของมันโดยเฉพาะ

ไม่ใช่ระยะทางต้องใช้คำว่าระยะเวลาที่จะพากันออกมา

แล้วเวลาหายใจสำหรับคนที่ไม่เคยดำน้ำมาเลยเนี่ยนะคะ
มันจะใช้อากาศมากกว่าคนที่เคยเรียนดำน้ำมาจริงหรือเปล่า?
ทีนี้น้องอยู่ภาวะแบบนั้นก็จะมีความกดดัน

การใช้อากาศการชกอากาศก็จะหอบถี่

มันจะต้องเผื่อว่าแบกถังอากาศไปเยอะแค่ไหนคะพี่?

เราจะต้องโผล่หน้าขึ้นมาได้มาพักได้
งั้นเทียบแค่โถงสามที่พี่ใหญ่เคยเข้าไปเอง
มันมีให้โผล่ไหมมีให้โผล่มาแบบ

แล้วพี่ใหญ่พอจะรู้ข้อมูลของถัดจากสามแยก
ถัดจากโถงสามเข้าไปถึงหมูป่าไหมคะ
ว่ามันมีที่ให้แบบขึ้นมา
จากโถงสามเข้าไปถึงสามแยกตอนนี้
ยังไม่มีที่โผล่ อืม โอ้โห

อีก หนึ่งพันสามร้อย เมตร
เอางี้นะคะในฐานะที่พี่กู้ภัยทางน้ำเนี่ยเอ่อ

คือถ้าเด็กตื่นกลัว

เพราะว่าระยะทางต้องดำยาวหลายชั่วโมงเนี่ย
ผมว่าภาวะแบบนี้เด็กทนไม่ไหว

เขาจะตกใจขนาดถอดถอดหน้ากากเขาได้ยังไงในเมื่อเขาอยู่

มันเคยมีกรณีในการเรียนการสอนดำน้ำ

แพนิกแล้วกระชากอุปกรณ์อย่างนี้เหรอ?

แต่ว่ามีประกบสองคนอาจจะช่วยได้ไหมคะ?

ให้น้องอุ่นใจว่ายังมีคนคอยประกบเรา
จริงแล้วตัวนี้น้องก็ยังอุ่นใจนิดเดียว
แต่ถามว่าภาวะตอนนี้เด็กไม่พร้อม

คือความไม่คุ้นกับอุปกรณ์วิธีการหรือไม่พร้อมคือ
เขาเหนื่อยเขาเขาเพลียเขาไม่มีแรงหรือ จิตใจจิตใจไม่พร้อมแน่ จิตใจเขาไม่พร้อมแน่ แต่แต่ดูสีหน้าเขาดีนะพี่ใหญ่ สีหน้าดีแต่ว่าดี
แต่ว่าการที่จะใช้กำลังยาว

แค่หัวเราไปกระแทกกับโขดหิน
ที่มันแหลมคมอย่างนี้มันก็อันตรายแล้ว
เอางี้เนื่องจากคุณผู้ชมค่ะ

พี่ใหญ่ไปต่อเดี๋ยวกลับมาต่อที่นี่พรุ่งนี้ได้ไหม

อยากจะใส่แต่กลัวพังหมดทั้งหน้าทั้งผมทั้งหน้ากากพี่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ คุยกันกับคุณครูและกับ
หรือแม้กระทั่งสภาพร่างกาย

กว่าจะเริ่มเรียนได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะสองท่านถัดมานะคะเป็นคุณครูสอนว่ายน้ำ
แล้วก็เป็นเด็กที่เพิ่งจะเรียนว่ายน้ำมาประมาณ สามสี่ ครั้ง
แต่แต่ละครั้งคงจะได้เรียนเยอะนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วน้องก็ใช้เวลาในการเรียนแต่ละครั้งมากพอที่จะไปได้เร็วนะคะ
คุณครูแอ๋มนะคะหรือว่าคุณครูประพาพัฒน์พุกบุญมี
แล้วก็ปายค่ะปายคือเด็กชายณตรินชิระวนิช

สวัสดีเธอ

เมื่อเดือนไหน สิบขวบเมื่อเดือนธันวาปี
ปีที่แล้ว ธันวาปีนี้จะสิบเอ็ด อ่า ครับ
เรียนดำน้ำมากี่ครั้งแล้วครับ สามครั้งครับ
ครั้งหนึ่งเรียนกี่ชั่วโมง สามถึงสี่ชั่วโมงเองครับ
ไม่เปื่อยเหรอลูก ไม่เปื่อยเออไม่ครับไม่เปื่อย
มันไม่เปื่อยใช่ไหมครูแอมคะ ค่ะ
คือปกติคนจะไปเรียนดำน้ำคนหนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเขาเรียนกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณนี้ค่ะคือร่างกายก็จะแบ่งเป็นช่วงถ้าเกิดเลี้ยงทั้งวันนะคะ
ก็จะเป็นช่วงเช้าและช่วงบ่ายก็ต้องมีพัก ให้ร่างกาย

อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ด้วยไหมคะว่าชั่วโมงจะแต่ละครั้งจะยาวหรือไม่ยาว

สามสี่ชั่วโมง ต่อครั้งเหรอคะ ใช่ค่ะ ก็
ก็จะมีแบ่งเป็นเช้ากับบ่ายแต่ปลายนี่เขาจะมีมาได้ช่วงหนึ่งเพราะช่วงเช้าจะมีเรียนพิเศษ อ๋อ
ไปตอนครั้งแรกที่เรียนนะครั้งแรกที่เรียนแล้วชั่วโมงมันยาวใช่ไหมคุณแอมคะ

มาเรียนหลายชั่วโมงรู้สึกแบบเฮ้ยอยากกลับบ้านแล้วขึ้นสักทีเหอะมีไหม

อยากเรียนเองปายว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วไหมครับ

เป็นแต่ไม่แข็ง เหมือนพี่ไม่แข็งด้วยไม่เป็นด้วย
ครูค่ะจำเป็นไหมที่เด็กต้องว่ายน้ำเป็นก่อนเรียนดำน้ำ
ควรนะคะ เพราะว่าถ้าว่ายน้ำเป็นเนี่ยเวลากีฬาว่ายน้ำมันต้องอยู่กับน้ำ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางน้ำก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แต่ถ้าไหว้ไม่เป็นล่ะ เรียนดำน้ำได้ไหมคะ?
เอาจริงๆก็คงก็ได้เหตุผลก็คือว่าการว่ายน้ำบนผิวน้ำ
เราจะต้องทรงตัวอยู่บนผิวน้ำคือไหว้ไม่ให้จม
ที่เราบอกเกิดอุบัติเหตุเด็กจมน้ำนั่นคือเราจะต้องว่ายน้ำเป็นว่ายอยู่บนผิวน้ำ
แต่ถ้าเราดำน้ำเนี่ยมันต้องจมใต้น้ำอยู่แล้ว
แต่ทักษะที่เราจะเคลื่อนที่ใต้น้ำเนี่ยเราก็มาฝึกกัน การตีขาให้เคลื่อนที่
เพราะฉะนั้นคือจริงถ้าว่ายน้ำเป็นก่อนมาเรียนดำน้ำได้ก็ดี

แต่ถ้าไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นมาเรียนก็ได้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ เวลามาเรียนเขาต้องมีแบ่งดำน้ำตื้นดำน้ำลึกอะไรไหมคะ
เห็นที่เขาอยู่บนผิวน้ำกันแล้วก็มีหน้ากากแล้วก็มีโผล่เป็น
อ่าอันนั้นคือน้ำตื้นเรียกไม่เป็นขอโทษทีเนาะเรียกแปลกๆเนาะอ่า

อย่างนั้นก็ฝึกนิดหน่อยใช้เวลาถ้าเราไปเที่ยวไปเที่ยวหลีเป๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะมีไกด์ ช่วยดูแลเราอย่างเงี้ยเขาก็จะฝึกการให้คุ้นเคยการใช้หน้ากาก สักไม่นาน
แล้วก็จะคุ้นเคยกับอุปกรณ์ ก็จะสามารถคว่ำหน้าลงแล้วตีขาอยู่
บางคนไม่มีฟินด้วยก็จับเชือกหรือใส่ชูชีพก็อยู่บนผิวน้ำได้แล้ว
ของเธอหรือเปล่าสีเนี้ย เพราะว่าสีแรงมากจะไม่หลงแน่ๆ ไม่ใช่ใช่ไหมลูก ไม่ใช่ครับ

ทีนี้กลับมาค่ะคนที่ดำน้ำแบบผิวน้ำที่เรียกว่าอะไรนะครูคะ

ไม่ก็ได้เพราะว่าเราใส่ชูชีพ เสื้อ ชูชีพลอยอยู่แล้วอืมเพราะมันลอยอยู่แล้ว
อันนี้ที่ปลายเรียนคือเรียนดำน้ำลึกใช่ไหมลูกที่เราเรียกสกูบ้าไหม

เรียนโดยที่ปายว่ายน้ำเป็นหรือไม่นะ

ไม่แข็งเรียกว่าเป็นไหม

คือแล้วเรารู้สึกไหมว่าการเรียนดำน้ำโดยที่เราว่ายน้ำไม่แข็ง

ไม่กลัวเหรอเราว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเราลงน้ำลึกอะ

ก็ความสวยงามในทะเลมัน
แล้วเราไม่กลัวเหรอแบบเฮ้ยลงลงไปอูแบกถังก็หนักอุปกรณ์เต็มระยงระยางเต็มไปหมด
แบบมันกดตัวเราลงไปแล้วว่ายน้ำไม่เป็นแล้วมันลงลึกไปลึกไปไม่กลัวเหรอ?

ตอนก่อนมาเรียนเนี่ยคิดไหมว่าเฮ้ยมันต้องเราควรจะว่ายน้ำเป็นก่อนไหมนะ

ก็เคยเรียนว่ายน้ำตอนเด็กๆแล้วก็เลิกไปแล้วก็ที่โรงเรียนก็สอนว่ายน้ำอยู่แล้วก็เลยไม่ ได้ซีเรียส กับ เรื่อง อ๋ อ ค่ะ

เราจะโกแล้วใช่ไหมเราจะดำน้ำลึกแล้ว
ปาย อายุประมาณนี้เนี่ยนะคะตอนดูข่าวเอาตอนดูข่าวเอาความรู้สึกล้วนๆเลยนะลูกตอนดูข่าวแล้วเห็นน้ำเนี่ยอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยสำหรับปายปายเรียกน้ำขุ่นไหม

มันจะเป็นสีออกน้ำตาลแบบจางๆเคยเห็นในข่าวไหม เคย
เคยเคยเห็นใน ใน ข่าวอื่นบ้างครับที่มันเป็นแบบน้ำที่มองไม่ค่อยเห็นเลยครับ อ่าอ่าอ่า

สมมุติถ้าไปลองจินตนาการนะวันแรกไปเรียนนะวันแรกไปเรียนมันไม่ใช่น้ำสระใสๆฟ้าๆแล้วลูก
แต่มันเป็นน้ำสีประมาณนั้น ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าสีประมาณนั้นพอลงไปแล้วเรามีอันนี้เราเห็นหรือไม่เห็นนะ
แต่แบบประมาณนั้นลองจินตนาการนึกออกไหม

ว่าเออมันยังจะสนุกอยู่ไหม

เพราะอะไรเพราะมันมองไม่เห็นหรือเพราะมันโทษนะคะเพราะมันดูสกปรกหรือเพราะเพราะอะไรทำไมมันถึงจะดูไม่ค่อยน่าสนุกล่ะ
ก็เรามองไม่เห็นอะไรเลย เราไม่รู้ว่าเออข้างหลังข้างหน้าเราจะเกิดอะไรขึ้นข้างๆ เราเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเนี่ยจะเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเรา หรือไม่ก็หินงอกหินย้อยที่อยู่ในถ้ำก็ได้ครับ
เอามือคลำได้ไหมปาย ก็ถ้าหินมันแหลมก็ อ๋อ
แอบกลัวเนอะ ก็กลัวอยู่ครับ เวลาเวลาไปลงไปเรียนดำน้ำ
ใส่ถุงมือไหมลูก ไม่ใส่ ใส่ส่วนเท้าเนี่ยใส่ที่เรียกว่าฟิน ไม่ใส่ครับ
ใช่ครับ ใช่ไหมคะแล้วก็มีหน้ากาก อ่าการมอง
มองเห็นจำเป็นแค่ไหนคะครูเอาตอนเริ่มเรียนก่อน
การมองเห็นจำเป็นต่อการเรียนดำน้ำแค่ไหนคะ จำเป็นมากค่ะ
เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะเรียนในสระว่ายน้ำ
ซึ่งเรามองเห็นได้ชัดเจน ค่ะ ค่ะ แต่ถ้ามันมีข้อจำกัด
พอไปได้ไหมสำหรับการเรียนดำน้ำ เช่นเจอน้ำ ข้อจำกัดเช่น
ไม่ใสมองระยะได้แค่ใกล้มาก มีแน่นอนค่ะ นักเรียนจะกังวล
อ้าว ความความกังวลของนักเรียนถือว่าเป็นอุปสรรคการเรียนเหรอคะ?
ก็กังวลเหมือนที่ที่เราคิดว่าเราให้เราทำอะไร
ปิดไฟอย่างนี้แล้วเราทำอะไรในที่มืดอย่างนี้
เรามองไม่เห็น เขาจะคลายความกังวลถ้าเกิดว่าเขาเห็นเรา
มันอย่างนี้ได้ไหมคะครูแบบอะ อยู่ผิวอยู่ข้างบนน้ำนะนี่นะ
ลงไปท่าแบบนี้ อ่าลงไปเราไม่เห็นกันนะแต่ลงไปท่าแบบนี้ ค่ะ
อ่าเราทำท่าแบบนี้นะ ไม่ได้เหรอคะ ค่ะ ได้แต่ว่า
ลักษณะคือ ระยะแค่ไหนเรากันถ้าเราคุยกันแล้วมัน
อย่างเด็กอย่างนี้เขาจะมีความรู้สึกกังวล
เขาจะมีคำถามตลอดเวลา เด็กจะมีคำถาม แล้วเขาอยากจะถามเลย
เขาต้องการคำตอบ และเราจะไม่สามารถที่จะโต้ตอบกันได้ในใต้น้ำ
อย่างเงี้ยถ้าส่งสัญญาณด้วยภาษามือได้แต่ถ้าน้ำมันไม่ชัด
ถึงบอกอุปสรรคหลายอย่าง อ๋อเดี๋ยวเวลาลงไปเรียนดำน้ำกันนี่
คือสอนกันใต้น้ำทั้งครูทั้งลูกศิษย์เลยเหรอคะ คือภาษามงภาษา ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเห็นบางทีเวลาเขามีภาษามงภาษามืออะไรกันใช่ไหม

น้ำเย็นกลัวไหม ปายครับ ไม่กลัวแต่สั่นครับ มันสั่นเอง ตัวมันสั่นเอง
เพราะมันหนาวใช่ไหมคะ น้ำเย็นมีผลแค่ไหนคะ มากค่ะ
ร่างกายเราจะสูญเสียความร้อนออกจากร่างกาย แล้วพอเราสูญเสียความร้อนเนี่ย
มันจะหนาวแล้วสั่นคำว่าสั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนสั่นตัวสั่นเลย
นะคะก็คือข้างในหนาวอย่าเยือกเลย อุณหภูมิในน้ำเนี่ยมีผลมากสำหรับดำน้ำ
ถ้าเราจะไปดำน้ำที่ไหนสักที่หนึ่งเราต้องรู้ว่าเราจะไปดำน้ำที่อุณหภูมิเท่าไหร่
เราจะต้องเตรียมการแต่งกายของเราไปให้เท่ากับอุณหภูมิที่เราจะไป
ฮะต้องรู้อุณหภูมิเหรอคะ ใช่ค่ะ เช่นจะไปซิมิลัน เราก็ต้องทราบว่าอุณหภูมิที่ซิมิลัน
อุณหภูมิน้ำเท่าไหร่ เราจะไปบาหลี อุณหภูมิในน้ำเท่าไหร่ อ้าวแล้ว อ้าว
อย่างนี้ถ้าแบบแต่ละวันของที่ที่เราจะไปมันอุณหภูมิต่างกันแล้วเราต้องเตรียมอะไรต่างกันคะ
ต้องเตรียมพร้อมไปค่ะ เสื้อชุดเรียกว่า wetsuit อุปกรณ์เหรอ
นี่ปายมีกี่ชุดลูก มีชุดเดียว อ๋ รู้สึกผมมีชุดเดียวครับ
แต่เขายังไม่ได้เจออะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงเยอะใช่ไหมคะจริงมันมันมีหลายแบบเหรอคะครู
สักกี่แบบ ใช่ค่ะมัน ชุดใช่ไหมคะ ก็มีชุดเปียกชุดเปียกจะเรียกว่า wetsuit
ชุดแห้งจะเรียกว่า dry suit อย่างขณะถ้าเราลงไปดำอุณหภูมิเย็น
มากกว่ายี่สิบเอ่อต่ำลงมากว่า ยี่สิบเนี่ยค่ะหรือว่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
ร่างกายมนุษย์ทนไม่ไหวอยู่ที่แต่ละบุคคลนะคะ ไม่ได้ หมายความอ๋อแต่ละคนอีก
ใช่ค่ะ เช่นเราเป็นคนขี้หนาว เป็นคนขี้ร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าใส่ชุดหนาความหนามีตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า มิล หนึ่ง มิล หนึ่งจุดห้า มิล
มิล ชุดเจ็ดมิลไปดำที่ไหนคะ ใช่ค่ะ บาหลีค่ะ
ปายครับเคยแบบเรียนเรียนดำน้ำอยู่แล้วแบบเฮ้ยรู้สึกเฮ้ย

ในสระแดดเมืองไทยเราก็ร้อน

แต่มีไหมที่แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเริ่มเริ่มมีผลแล้ว

เพราะว่าครูต้องเตรียมให้แล้วแหละว่าเขาจะเหมาะที่จะอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ
พยายามจะนึกถึงว่าถ้าสมมุติคนที่ต้องเรียนครั้งแรก
แล้วเจอน้ำอาจจะอุณหภูมิต่ำด้วยนะคะ

กระแสน้ำเป็นอุปสรรคไหมคะ?

กระแสน้ำจะจะทำให้รู้สึกยังไงคะครู
คือมันยากหรือกลัวหรืออะไรคะ
กระแสน้ำถ้าเราไหว้ทวนน้ำเนี่ยมันยากมาก

อัตราการที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะหอบถี่นะคะ

แต่ถ้าเราไหลตามน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อันนี้คาดนะคะคาดขาออกน่าจะเข้ารักษณะ ตามน้ำ

แต่แต่ฉันไม่รู้ว่าแต่ละจุดมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ
ทีนี้หน้ากากอันนี้ เคยมีแบบครั้งไหนแบบรู้สึกตกใจขยับหน้ากากหรือด้วยสาเหตุใดๆบ้างไหมครับ
หรือใส่แล้วใส่เลยจนจบเรียนแต่ละครั้งแล้วค่อยถอด
ก็ถ้าดำลงไปก็จะมีแค่เขี่ยหน้ากากก็คือเอาน้ำเข้าไปในหน้ากากนิดหน่อยแล้วก็เอาออกมาทำให้หน้ากากมันถ้ามีขึ้นฝ้าครับก็หายไป
เวลาเคลียร์เคลียร์ใต้น้ำหรือเคลียร์ข้างบน

ฮะยังไง
อธิบายได้ง่ายๆนะคะ คือมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาหายใจด้วยจมูกตลอดชีวิตนะคะ จากวันนี้ถ้าเราจะดำน้ำเราต้องเปลี่ยนจากจมูกเป็นปากด้วยหน้ากากธรรมดาก่อนยังไม่ใช่ full face นะคะ เอาเป็นหน้ากากธรรมดาแบบที่คุณจอมขวัญถืออยู่เนี่ยนะคะ ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันมีหลายหัวมากเลยไอ้ตรงไหนคะที่ใช้คาบเวลา
อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะหายใจอย่างนี้ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ที่น้องปายบอกว่าเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ที่เราหายใจเข้าไปด้วยปาก แต่อย่าลืมว่าเราอะหายใจด้วยจมูกมาตลอดชีวิต เราก็จะเผลอ อันนี้อ่าอย่างนี้ค่ะ
หายใจด้วยจมูก หายใจเข้าหรือหายใจออกด้วยจมูก ทีนี้พอเราหายใจเข้าหรือหายใจออกด้วยจมูก ลมหายใจเราจะอุ่น เจอน้ำเย็น ก็จะกลายเป็นไอ เป็นฝ้า ค่ะ อืม เป็นฝ้า อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะแบบมัวมัว
นี่เราก็ตอนที่เราเรียนเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการสอนให้เคลียร์หน้ากากโดย การเปิดหน้ากากนิดนึงเอาน้ำเข้าไปแล้วก็ล้างหน้ากากให้เคลียร์แล้วก็พ่นลมหายใจออกมาทางจมูก แบบนี้เรียกว่าเคลียร์หน้ากาก ค่ะ
ที่ครูพูดว่าสอนให้เคลียร์หน้ากากแล้วเคลียร์หน้ากากคือใต้น้ำทั้งหมดเหรอคะ?

แล้วเคยเคลียร์หน้ากากกี่ครั้งไปตั้งแต่เรียนมาสามสี่ครั้ง
การที่จะเรียนดำน้ำได้ คุณต้องทำ skill นี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งคุ้นเคยแล้วก็ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้ มันจะเกิดอันตรายในตอนที่คุณไปดำน้ำจริง

ปายฝึกนานไหมหายใจทางปาก หายใจทางปาก

หายใจทางจมูกออกมาเผลอบ่อยไหม
อะไรบ้างที่จะเป็นปัจจัยให้คนลืมคะครู
สติ ต้องมีสติค่ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ตัวแปรมันเยอะมากเลยนะ
อันนี้ไม่รวมในสระนะ เผลอๆ
ในทะเลถ้าไปเจออะไรไปไปยังไม่ได้ลงทะเลถูก

แล้วก็ไปสอบแล้วก็ไปเที่ยวซิมิลัน

ไม่รู้ตั้งคำถามอะไรอยู่ดีก็ไปทะเลมาแล้ว

ว่าในทะเลพอมันมีไอ้นู่นดึงดูดเรากระแสน้ำ
มีไอ้นั่นให้มองไอ้นี่ให้มองอย่างนี้นะครับ
แล้วถ้ามันมีอุปสรรคในกรณีที่ครูบอกนะคะ

แล้วสภาพร่างกายเดี๋ยวกลับมาถามสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ครูแอ๋มบอกเมื่อสักครู่นี้คือ

ต้องหายใจทางปากแทนจมูกแล้วก็
แต่จมูกก็มีแหละใช่ไหมคะถ้าเผลอเนี่ย
มีเขาเรียกมีฝ้าในกระจกขึ้นมา

อันนี้ก็เผื่อว่าเราดำน้ำจะมี buddy ใช่ไหมครับ

ก็คือทำพัก

แต่ว่าถ้าไปดำกับพี่เนี่ยพี่ขอสองอันพร้อมกันนะ

อ่าคืออย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับพี่ใหญ่

คือเราอยากให้เขาออกมาเร็ว

แน่นอนเขาก็คงอยากกลับบ้านแล้วนะคะ
แต่ทีนี้เรื่องของการเรียน
ถ้าเจอสภาพแบบที่ปายบอกมาสักครู่นี้

ทีนี้เอ่อใน
ในกรณีถ้าจะเทียบเคียงให้ใกล้ที่สุด
เหมือนกับปายต้องเหมือนกับ

เพราะว่าถ้าสมมุติเห็นในระยะหนึ่งไม้บรรทัศน์
หรือว่าอยู่เนี่ยประมาณสิบนิ้ว

ปายเคยเกิดภาวะที่เขาเรียกภาษาฝรั่งว่า

ก็เคยนิดหน่อยครับ เวลา

ตื่นเต้นจนหายใจแบบ

ตื่นเต้นที่จะได้ดำคือมีสองรอบครับ
วันแรกที่จะหายใจจากท่ออันนี้
กับวันที่ดำครั้งแรกที่ดำดำที่ซิมิลันครั้งแรกครับ อ๋อ

อะดำที่ทะเลจริงตื่นเต้นเรื่องอะไร?

หรือกลัวเจออะไร

เราจะได้ไปดูสิ่งที่อยู่ใต้น้ำ

มันเวิ้งว้างเหรอ มันมัน

รู้สึกว่าเราได้กลับมาสู่ทะเลอีกแล้ว

ได้ออกแนว panic นะมันออกแบบอยากอะตื่นเต้นใช่ไหมมันไม่ใช่ตื่นตระหนกใช่ไหมคะครูเวลาเรารู้สึกว่าเรา
รู้สึกมันมันตื่นเต้นหรือตื่นตระหนกก็แล้วแต่นะแล้วจะจะนิยามนะคะ เรา ยังคงคลองสติกับการหายใจได้เหมือนเดิมไหมลูก

ไม่ลืมครับ อ่า เอ่อ

ถ้าพาออกมาเท่าที่ฟัง
เท่าที่ฟังก็คือว่ามันใช้เวลาเยอะนะคะ
แม้กระทั่งหน่วยซิลเองขาเข้าและขาออก
เกินสามเกินสี่ชั่วโมง

มันมันเป็นไปได้ไหมคะครูสำหรับ คนที่เรียนใหม่
แล้วต้องกินระยะเวลายาวขนาดนั้น

แต่อันนี้เราไม่รู้สภาพนะว่าวันที่ต้องออกจริงน่ะ
ระดับน้ำอาจจะลดในระดับไหนบ้าง

แต่ว่าถ้ากินระยะเวลาเกินสามชั่วโมงเกินสี่ชั่วโมง
สำหรับคนเรียนใหม่มีผลไหมคะ?

อุณหภูมิใต้น้ำกระแสน้ำ
ความการเห็นในระยะทางจำกัดนะคะ

สิ่งต่างทำให้น้องตื่นเต้นได้หมดเลยค่ะ
แล้วต้องทำความคุ้นเคยกับการใช้อุปกรณ์
คือเป็นสิ่งใหม่มากสำหรับน้องนะคะ
น้องก็ต้อง มีความ ไว้ใจ มั่นใจ

สิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกเขาให้หายใจ
มันจะไม่สามารถโผล่หัวให้พ้นน้ำได้
อันนี้ต้องเข้าใจกันตรงกัน

ทีนี้อันนี้คือที่เราใช้จริงใช่ไหมครับปาย

ไม่ค่ะ ปกติแล้วอันนี้เป็นแบบเริ่มต้น
ที่เราใช้กันเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้

ที่ทำงานใต้น้ำเหมือนที่พี่ใหญ่บอก
แล้วก็หน้าอาจจะไม่อยากจะสัมผัสกับน้ำที่
อาจจะมีสารเคมีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็การหายใจคือหายใจด้วยจมูกนะคะ
หรือเหมือนกันกับที่ต้องเคลียร์หน้ากากอันนี้ใต้น้ำคะ
ก็จะแบบเหมือนกับจะดันออกมา ได้ง่ายกว่า อืม

ใช่ค่ะ แต่อันนี้เราจะต้องเอาน้ำเข้าไปล้างฝ้าล้าง
แล้วก็ไล่ลมออกทางจมูก
มันจะลิกออกมาทางข้างล่างจะมีปุ่ม
แล้วก็ทำให้น้ำที่มันเข้าไปในหน้ากากออกมาได้
ซึ่งถ้าสมมุติจะทำอย่างนั้นจำเป็นต้องมองเห็นไหมคะครู
ถ้ามองไม่เห็นทำได้ไหมแบบเอามือสัมผัส

แรงความกดอากาศภาย ในน้ำเนี่ยจะมีแรงดันนะ คะ ค่ะ
ก็ทำให้เราเจ็บหูนะคะ
มันก็จะจะมีตัวที่แบบบีบจมูกอะค่ะ
ต้องอธิบายก่อนว่าเวลาที่เราเคลียร์เคลียร์หูนะคะ
คำว่าเคลียร์หูคือมีแรงดันมากระทำที่หูเรา
ทำให้เราเจ็บหูปวดหูเหมือนตอนที่เรานั่งเครื่องบิน
แล้วเครื่องบินจะลงอะค่ะเราจะเจ็บหูประมาณนั้น
นั่นเป็นแค่บางคนนะคะ บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย ค่ะ
ไม่เจ็บไม่รู้สึก ทีนี้เวลาเราเคลียร์หูเนี่ยอืม
อย่างน้องปายเคลียร์หูน้องปายทำยังไงคะ?
ก็บีบว่าอันนี้จะมีซิลิโคนด้วยแล้วก็บีบ
แล้วก็ดันอากาศออกจากดันอากาศตรงจมูกครับ
แล้วมันก็จะบล็อกตรงหูเรา แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ

อ่าเขาฝึกมาแต่ถ้าเป็นฟูเฟสนะคะครู
Full face ก็จะมีแหลมๆอยู่เมื่อกี้มันจะมีอยู่แล้วก็กดลงไป

ซึ่งไม่ว่าจะเป็นดำน้ำปกติหรือใช้ฟูเฟสก็แล้วแต่
ถ้าจะต้องเคลียร์จริงกรณีน้ำเข้าหรือแบบด้วยใดก็แล้วแต่
ทำแบบมองไม่เห็นไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ?

แต่ก็จะกังวลนิดหน่อยเพราะว่าเราถ้ามองเห็นก็จะดีกว่ามองไม่เห็น
ทุกอย่างที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือถ้าสมมุติไม่ว่าจะเป็นดำแบบนี้ก็แล้วแต่

ฟูเฟสเนี่ยเคยขอความรู้จากครูดำน้ำนะคะ
ว่าจริงแล้วมันไม่ใช่หน้ากากเพื่อใช้ในการกู้ภัย
ถูกต้องใช่ไหมคะคือเพื่อการทำงานทีนี้ไอ้ตรงรอบๆเนี้ยค่ะครู
คือแน่นอนมันใช้ใต้น้ำแต่รอบนี้มันมันง่ายไหมที่น้ำมันจะเข้าซอก
ขอบขอบหน้า มีโอกาสค่ะ เพราะว่าใบหน้าของแต่ละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกันบางคนใบหน้ากลมใบหน้าเหลี่ยม ใบหน้าเรียวใบหน้าเล็ก อืม
เราต้องหาหน้ากากถึงแม้กระทั่งหน้ากากแบบนี้ก็ตามมีหลายขนาดค่ะ
เราต้องหาให้เหมาะสมกับหน้าใบหน้าของเรา
ที่คุยกันมาทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมคือข้อมูลยังไม่หมดนะคะ
จริงแล้วยังนั่งคุยกันได้อีก สามสี่ ชั่วโมงเลยว่า
ถ้าสมมุติมันจะต้องอย่างนั้นมันเจอปัจจัยแบบนี้
เอาสุดท้าย ไปผู้แทน ไปผู้แทนเด็กหน่อย
ส่งกำลังใจให้หมูป่าในถ้ำหน่อย
ว่าถ้าสมมุติเขามีภารกิจจะต้องออกมาจริงยังไงครับ
ก็จะขอนะครับเป็นกำลังใจนะครับ
ให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตที่อยู่ในนั้น
แล้วก็ให้พี่หน่วยซิลเข้าไปโดยเร็วที่สุด

ปิดรายการเท่กว่าดิฉันอีกค่ะขอบคุณสองท่านนะคะ

หมดเวลาของรายการวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมต่อได้เลยในอีกหลายรายละเอียดเกี่ยวกับถ้ำหลวงนะคะ
โดยคุณเขมสอนและคุณภาคภูมิเราอยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์